ส่วนผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงพ่อค้าผักเสียชีวิตที่ตลาดกลางเมืองรัชบุรี
ตอนนี้ก็ ควบคุมตัวได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นายบุญเสริมแดงม่วงอายุสามสิบปีนะครับ
หลังจากที่ก่อเหตุเอาไว้นะฮะสพเมืองรัชบุรีก็คุมตัวได้แล้ว
แล้วก็นี่คือภาพที่พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ในตลาดศรีเมืองอาคารสิบห้าอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ
นายบุญเสริมคนนี้เนี่ยใช้ปืนจุดสองสองยิงนายยงยุทธหนูนัน
อายุสามสิบแปดปีเสียชีวิตตอนที่เขาอยู่ในรถกระบะลักษณะแบบนี้ฮะ
กระสุนเนี่ยตอนที่ยิงเนี่ยเขาอยู่ที่เบาะที่นั่งคนขับนะครับ
กระสุนเข้าที่ดั้งจมูกขวาหนึ่งนัดลำคอด้านซ้ายหนึ่งนัด
หน้าอกซ้ายอีกสองนัด แขนซ้ายทะลุชายโครงซ้ายอีกหนึ่งนัดนะฮะ
คือยิงแบบไม่ยั้งเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยห้านัดนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็เสียชีวิตอยู่คารถก่อเหตุเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับ
ระหว่างทำแผนประกอบคำรับสารภาพนายบุญเสริม
สีหน้านี่ก็เคร่งเครียดนะฮะ แล้วก็ทำท่าทางลักษณะว่าเข้ามาทางนี้
แล้วก็ยิงแบบนี้นะครับบอกว่าไม่ขอให้รายละเอียดอะไรนะครับ
บอกสั้นแค่ว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นางสาวจุธารัฐอ่อนช้อยอายุสามสิบหกภรรยาของผู้ตายบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอก็มากับสามีขับรถพลิกอัพมากัน
นำใบโหระพามาลงที่ล็อกตามปกติที่ตลาดศรีเมืองที่รัชบุรี
นายบุญเสริมผู้ต้องหาเนี่ยเป็นลูกน้อง เข้ามาช่วยขนใบโหระพานะครับ
ระหว่างนั้น สามีเนี่ยก็ขี่จักรยานยนต์ตามมาเธอเนี่ยขับกระบะมาก่อนนะครับ
แล้วมีปากเสียงกับนายบุญเสริมเนื่องจากสามีเนี่ยหึงหวง
ว่านายบุญเสริมเนี่ยจะมาเกาะแกะเธอหรือเปล่า
จากนั้นนายบุญเสริมนะครับ คือทางสามีเนี่ยก็ไล่ไปนะครับ
ให้ออกไปนะครับไม่ให้มาทำงานที่นี่อีกบอกไม่ต้องมาทำแล้ว
แล้วสามีก็ขึ้นรถกระบะจะขับไปเอาผักอีกรอบนึง
ตัวเธอก็นั่งเบาะข้างคนขับแต่ว่าสามีเธอก็ยังคงมีปากเสียงไม่เลิกกับทาง นายบุญเสริมนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยสามีเธอลดกระจกประตูฝั่งที่เธอนั่งอยู่ลงนะฮะ
แล้วก็ตะโกนทะเลาะกับนายบุญเสริมผู้ต้องหา
อยู่นายบุญเสริมชักปืนขึ้นมาแล้วก็นำยิงสามีของเธอแบบที่ว่าเธอก็นั่งอยู่ที่เบาะหน้าข้างคนขับนั่นแหละ
ยิงผ่านตัวเธอไปเลยนะครับ สามีเธอก็ถูกยิงเข้าไปห้านัดเสียชีวิตคาเบาะคนขับ
ส่วนนายบุญเสริมก็หลบหนีไปสุดท้ายก็ถูกจับได้แล้วนะฮะนี่พามาทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตลาดศรีเมืองจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ทุกคนเนี่ยบอกว่า ผู้ตายเนี่ยนะฮะก็คือนายยงยุทธ กับภรรยาเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวาน มีแม่ค้าในตลาดคนหนึ่งบอกกับเราว่าเมื่อวานเห็น นายยงยุทธผู้ตายเขายืนทะเลาะอยู่กับนายบุญเสริมผู้ต้องหา
จับใจความประมาณว่านายบุญเสริมเนี่ย ถูกผู้ตายเขาต่อว่าว่ามาแอบเกาะแกะมามีอะไรกับภรรยาเขาหรือเปล่า
ผู้ตายเนี่ยถึงขั้นตะโกนไล่บอกออกไปเลยไม่ต้องมาทำงานกับเขาแล้วจะไปทำงานที่ไหนก็ไปปกติเขาเป็นลูกจ้างของผู้ตายอยู่นะครับ ค่ะ
นายบุญเสริมผู้ต้องหาก็เดินไปขี่จักรยานยนต์จะออกไปจากตลาดนะ กระทั่งก็เกิดเสียงปืนดังขึ้นนะครับตรงลานจอดรถนะฮะตรงจุดที่ผู้ตายเขาจอดรถอยู่หันไปดูก็เห็นว่านายบุญเสริมที่ว่าเอ๊ะก็เหมือนกับจะขี่จักรยานยนต์ออกไปแล้วเนี่ยอยู่ดีๆเอ้าย้อนกลับมายิงเขาจนตาย อ่าเดี๋ยวฟังนะฮะที่แม่ค้าเขาเล่าไว้

เพื่อนสนิทของนายบุญเสริมผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่านายบุญเสริม
มีปัญหาไม่ลงรอยกับผู้ตายก็คือนายยงยุทธ์นะครับ
ที่เป็นนายจ้างเนี่ยมาสักสองปีแล้ว

เนื่องจากภรรยาผู้ตายจะเป็นคนมาทำงานที่แผงผักเป็นหลัก
ต้องขับรถกระบะมาต้องเอาผักมาลง

เป็นคนมาช่วยเข็นผักเอาผักไปลงก็ต้องเจอกันตลอด
แต่ผู้ตายเนี่ยหาว่านายบุญเสริมเนี่ยมาเกาะแกะภรรยา

อันนี้เพื่อนของผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะ
เพราะผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์จะชี้แจงอะไรแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

ส่วนเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่นายยงยุทธ์ ได้ไล่นายบุญเสริม
ให้ออกไปจากการทำงานกับเขาไม่ต้องมาช่วยงานเขาแล้ว
ไม่ต้องมาขนผักเข็นผักอะไรให้เขาแล้ว

นายบุญเสริมก็ตะโกนถาม นายยงยุทธ์ผู้ตายว่า
ถ้าจะไล่เขาออกก็ได้นะ
แต่ก็เอาเงินเดือนกับเงินที่ยืมเข้าไปเนี่ย
สองแสนบาทคืนมาก่อน
แต่ว่านายยงยุทธ์เนี่ยกลับตะโกนใส่นายบุญเสริมประมาณว่า
ไม่มีแล้วก็ไม่ให้ด้วย มีแต่ลูกปืนจะเอาไหม

ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงเขาจนตาย อืม

มายืมตังค์ก็ให้ยืม

แล้วทีนี้เสริมก็โทรมาบอกพ่อมา

คนนี้มากับเมียเขาทีไร

ตวงไหม เขาก็เงียบ นี่เพื่อน

นะฮะเราก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายด้วย
แต่ว่าฝั่งผู้ตายก็ต้อง ยอมรับว่าเขาก็ไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับ
ฝั่งครอบครัวของนายยงยุทธ์ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
วันนี้ญาติญาติไปรับศพจากโรงพยาบาล
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ราชบุรีนะครับ
แต่ว่ารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดมโนธรรมาราม
ที่บ้านหนองสแก่รวม ที่ตำบลด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
เป็นบ้านเกิดของเขาบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
นางสาวจุธารัฐภรรยาของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ก็ยังทำใจไม่ได้นี่ฮะก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ญาติญาติต้องคอยปลอบกันนะครับ วันนี้เธอบอกกับเรานะครับ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเธอก็นั่งอยู่ที่เบาะหน้ารถข้างกับสามีเนี่ย
ที่ถูกยิงเสียชีวิตกระสุนนี่ผ่านหน้าไปเลยเนี่ย
ตอนนั้นสามีก็ทะเลาะกับนายบุญเสริมที่มารับจ้างเข็นผักลงผักให้
เธอก็พยายามห้ามปรามตลอดห้ามทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
ยังบอกกับนายบุญเสริมเลยบอกให้ออกไปก่อน
เดี๋ยวเรื่องเงินที่ทวงกันเนี่ยเดี๋ยวเธอจะไปเคลียร์จะไปจ่ายให้
เพราะรู้ดีว่าสามีเธอเป็นคนใจร้อนโผงผางแล้วก็ไม่ยอมใคร
ก็จะเคลียร์เรื่องเงินกันเขาไล่ออก ก็จะให้เคลียร์กัน ก็คือ แฟนก็เป็นคนอารมณ์ร้อน
เขาก็จะไม่เคลียร์ คือพี่ยุทธจะเลือกที่จะยังไม่เคลียร์เพราะรู้ว่าเป็นคนอารมณ์ร้อน แล้วนายเสริมนี่อารมณ์ร้อนไหมพี่?
ไม่ร้อน ปกติยังเป็นคนพูดจาดี
ทางญาติญาติก็หารือกันแล้วนะฮะ
ครอบครัวของนายยงยุทธ์ผู้ตายเนี่ย
เดี๋ยวจะสวดพระอภิษฐรรมศพสามคืนนะครับ